คะจากเรื่องของฟ้าฝนเราตามมาดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้กันอีกรอบนึง
ตอนนี้คุณผู้ชมและหลายท่านยังคงมีคำถามสงสัยว่าแล้วตกลงมันยังไม่ได้มีข้อสรุปเลยว่า
มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสายไฟ
เพราะว่าเขาไปเจอสายไฟใต้ฝ้าเพดานเนี่ยโอ้โหพันกันยุ่งเหยิงเลย
และคัทเอาท์ตัดไฟบางตัวไม่ทำงานด้วย
ทีนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมเล่าแบบนี้ก่อนว่าเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นวันที่สี่ถูกไหม
แล้ววันพุธที่สามสิงหาก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันร้านเนี่ยเขาบอกว่ามีหลอดไฟด้านบนเพดานในผับเนี่ยมันตกหล่นลงมาหนึ่งตัว
ตอนนั้นให้ช่างไปรื้อฝ้าเพดานไปซ่อมแซมค่ะแล้วระบบไฟตัวเดิมมันก็หล่นลงมาอีก
ในวันที่สี่สิงหาวันเกิดเหตุ มีการวิเคราะห์เบื้องต้นว่าอาจเกิดจากการเดินสายไฟไม่ดีพอนะคะ ค่ะ
และคาดการณ์ว่าน่าจะมีการใช้ไฟเกินขนาดเกินกว่าที่สายไฟมันจะรองรับได้ด้วย
ก็เลยทำให้เกิดเหตุสายไฟบนฝ้าเพดานบริเวณฝั่งซ้ายของเวทีมันเกิดประกายไฟจนไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะ
และยังมีการตรวจพบด้วยนะคะว่าการเดินสายไฟใต้ฝ้าเพดานเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพ
มันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย
เจ้าหน้าที่จะเก็บหลักฐานการใช้ไฟฟ้าของสถานบันเทิงแห่งนี้
แล้วไปคำนวณค่ามาตรฐานในการใช้ไฟกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่าง
โดยเฉพาะเหล่าบรรดาเครื่องปรับอากาศ
และพบด้วยนะว่าระบบคัทเอาท์ตัดไฟตัวย่อยทำงานปกติ
แต่คัทเอาท์ตัดไฟตัวหลักคุณ
หรือง่ายคือตัวเมนไม่ทำงาน
คาดว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
เกิดจากการใช้ไฟฟ้าเกินขนาด
จนไฟฟ้ามันลัดวงจรนะคุณ

เป็นเรื่องของคัทเอาท์ด้วยเรื่องของสายไฟด้วยนะคะ

สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สิบห้าหน่อยค่ะ

ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตสิบห้าศพนะคะ

นางสาวนิตยานีน้อยอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายเนี่ยเปิดเผยนะคะ
บอกว่าวันนั้นพี่ชายคือนายธนกฤษนีน้อยอายุสามสิบหกปี

พี่ไม่สามารถหนีออกมาภายนอกผับได้
พี่หนีออกมาภายนอกผับได้นะคะ
แต่ว่าพี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ท้ายที่สุดพี่ชายก็เสียชีวิต
ส่วนในกลุ่มเพื่อนของพี่ชาย

คือนายสุรการเรืองฤทธิ์อายุสามสิบห้าปี

และนายสุเทพมงคลแก้วอายุสามสิบสามปี
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ค่ะ
รวมคนในกลุ่มของพี่ชายที่ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ

แล้วก็ยังมีคนที่บาดเจ็บอาการสาหัสอยู่อีกหนึ่งคนด้วย
ซึ่งน้องสาวของผู้ตายบอกเพิ่มเติม
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัว
ภรรยาของผู้ตายเองยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้
ยังมีลูกสาวยังอยู่ในวัยเรียนอีกสองคน

ทำไมวันเกิดเหตุเนี่ยทางร้านยังเปิดให้บริการอีก
เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายกับเพื่อน
เข้าไปฉลองวันเกิดตอนตีหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นอีกยี่สิบนาทีต่อมา

เกี่ยวกับเวลาในการเปิดปิดสถานบันเทิงด้วยนะคะ